คุณผู้ชมช่วงนี้เราต้องบอกแบบนี้นะ
เรื่องความโศกเศร้าค่ะที่นครจากไปเนี่ยก็ยังอยู่นะ
โศกเศร้าที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวยังไม่ทันจางหายค่ะ
ต้องมาเจอเรื่องดราม่าอีกคุณผู้ชม
คนที่เจอนี่เลยค่ะคุณไอ้นพัชรินลูกสาวคนโตของนครนี่แหละ
ชาวเน็ตเขาบอกว่าไม่รู้เรียกว่าหวังดีได้ไหม
แต่ดูจากคำอดิฉันว่าไม่นะ

ทำไมยังมีคนคิดว่าเรานั่งแบร์มือขอเงินพ่อ
ทีนี้จะอยู่ยังไงระวังลำบากนะ
ประโยคนี้แหละทำไมหน้าตาหนูเนี่ยยังดูเด็กอยู่เหรอ

นั่นน่ะสิแล้วเธอก็โพสต์ต่อในคอมเมนต์นะคะว่า
พ่อตายแล้วระวังเรื่องเงินกันหน่อย
ในข้อความเนี่ยคุณไอซ์บอกด้วยนะคะว่า
เฮ้ย พุยพิมพ์มาแบบนี้คิดอะไรกันอยู่
ทำไมถึงพิมพ์ข้อความที่รุนแรงขนาดนี้ นะ ค่ะ
โดยสามีอย่างคุณแบงค์อธิกิจค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์แบบติดตลกด้วยนะว่าเออ
ตัวผมเนี่ยหาเงินใช้เองตั้งแต่มปลาย
ส่วนเมียเนี่ยก็หมายถึงคุณไอซ์นะ
ขอเงินพ่อไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ไหม
เงินพ่อเนี่ยอยู่ที่แม่เอ๋หมดแล้ว
คุณผู้ชมค่ะคุณก็เข้าใจคุณแบงค์
ขอแบบว่าแตะเบรก นิดนึงแล้วกันนะความ แบบว่าดราม่า อืมใช่
ในโพสต์นี้ค่ะมีคนสนิทมีเพื่อนดาราหลายคนนะ
มาให้กำลังใจบอกโอ้อย่าไปใส่ใจเลยคุณไอซ์
แต่พี่บอลเชิญยิ้มเองค่ะก็ยังมาคอมเมนต์นะ
บอกว่าไม่ ต้องสนใจคำใคร นะรู้ว่าไอซ์เนี่ยเป็นคนยังไงค่ะ อืม
น้าเนี่ยเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย อืม
เรื่องเกิดขึ้นมาแบบนี้พี่แจ๊คบันเทิงไทยรัฐ
เราไม่อยู่ช้านะ เรา สอบถามไปถึงพี่ไอซ์เลยนะใช่ ใช่

อันนี้ต้องขอออกตัวแทนแล้วกันส่วนตัวเป็นเพื่อนกันนะคะ

คือเอาพูดตรงนางทำมาหากินมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย

แต่ว่านางทำมาหากินเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
คู่นี้เป็นพูดตรงภาษาชาวบ้าน
เป็นผัวเมียที่ทำมาหากินเองมาตลอด
ใช่ ส่วน หลายคนถามว่า แบมือขอ พ่อแล้ว
แล้วไปเจอข้อความที่มันแบบเสียดแทงจิตใจไอ้คำนี้ที่ไหน
ไอซ์บอกว่าคือไปเจอในนางทำรายการช่องยูทูปของนาง

บอกว่าแบบระวังฐานเงินพ่อแม่นะอะไรอย่างนี้

เธอบอกว่านะคะเธอทำคลิปท่องเที่ยวอย่างที่บอกไปนะคะ
แล้วก็ไปแต่ละที่เนี่ยมีคอนแท็ก
ที่ก็ไปทำงานบางที่ก็มีลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
แล้วข้อความที่บอกว่าแม่เก็บเงินบ้างนะ

รู้สึกว่าทำไมยังมีคนคิดแบบนี้อีก
ใช่ ลูกทุกคนทำมาหากินเองหมด
พูดจาแบบนี้เหมือนดูถูกคนในครอบครัวของเธอ
ทุกคนก็ทำมาหากินเองได้นะคะ
คือโดนด่าแบบนี้มันเสียใจมันเสียความรู้สึกมาก
คนมามองว่าโตขนาดนี้แล้ว
โตจนมีสามีแล้วยังแบร์เงินขอพ่อแม่อีก

ใช่เขาก็ทำงาน หาเงินของเขาอยู่นะ อืม
คืออย่าไปคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม
คือคนพูดตรงมันกำลังท้อแท้

อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าพ่อไปหาคนโน้นคนนี้แต่ไม่แวะมาหาพวกเราบ้างเลย อืม
เราโคตรคิดถึงพ่อเลยนะคิดถึงแค่ไหนเราเชื่อว่าคุณผู้ชมจะสัมผัสได้จากเพลงนี้
เป็น เอ็ม วี ที่คุณไอซ์และคุณแบงค์ตั้งใจทำให้พ่อค่อมนะคะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน
ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจ
อยู่ในความทรงจำ ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดึงความฝันกาลครั้งหนึ่ง

พบกัน รักลูกสาวฉันนะ
นานนะ จำพ่อไว้นะลูก ลูกพ่อไม่ใช่รถ มึงขับเสร็จแล้วมึงเบื่อ
เมื่อคืนเต้นกูไม่เอานะ พ่อรักเองมากนี่คือชีวิตของพ่อ เท่านี้ สั้นๆแต่คมเหลือเกินนะคุณผู้ชมนะคือเพลงนี้เนี่ยปล่อยออกไปไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะยอด
ล้านสามแสนวิวแล้วนะคะสำหรับเพลงนี้นะคุณผู้ชมและที่สำคัญคือเข้าไปดูในคอมเมนต์
คุณไอซ์ลูกเขยเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
ดูคลิปนี้นะไม่เคยได้ดูจบเลย

ไม่ใช่อะไรเราสามคนนั่งดูคลิป
ค่ะและที่สำคัญอีกหนึ่งความเป็นห่วงอยากฝากความเป็นห่วงไปถึงแม่เอ๋ด้วย
ถ้าแม่เอ๋ดูอยู่นะคะแม่เอ๋ค่ะสู้ๆนะคะเข้มแข็งขึ้นมาให้ได้นะแม่เอ๋นะ
ส่วนตัวนี้ยังชมไอซ์เลยนะเพราะว่าจริงนางร้องเพลงไม่เป็น
นางเป็นนักร้องอะสามีเป็นนักร้อง คือนางก็บอกว่าร้องไปอะ
คือร้องที่เห็นอัดที่ออกกว่าจะออกมาเป็นเพลงเนี่ยร้องไห้ไปหลายรอบมากจริง
อยู่กับหลานอะแล้วหลานน่ารักแล้วคือแบบ
คือมากกว่าเนื้อเพลงมันเป็นการถ่ายทอดอารมณ์
ความรู้สึกความคิดถึงทั้งหมดที่ครอบครัวมีถึงพ่อค่อม
อย่างภาพเราไม่เคยเห็นเลยอะภาพนี้คือเพิ่งวันเพิ่งปีใหม่ที่ปีนี้
คุณผู้ชมตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือตั้งกาดกันโควิด
แล้วก็ถ้าเรามีครอบครัวรักพ่อแม่มากที่สุดนะ

เราจะได้อยู่กับครอบครัวเราไปนานนะคะ ใช่